มาดูเรื่องสำคัญที่วันนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
แล้วก็ทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นในรั้วโรงเรียน
มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บเป็นสิบนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่ามาจากการซ้อมดับเพลิง
เพื่อที่จะป้องกันอันตรายจากการถูกไฟไหม้นะคะ
แต่ว่ากลับเกิดอันตรายจนนำไปสู่การสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ
วันนี้ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่า
ถังดับเพลิงระเบิดในโรงเรียนราชวินิตมัธยมถนนพิศนุโลกนะคะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณหน้าเสาทง
ก็จะเห็นอุปกรณ์ดับเพลิงถังแก๊สถังดับเพลิงกระบะโลหะใส่ถ่าน
เพื่อจุดไฟวางล้มละเกะละกะอยู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งห่างจากจุดที่มีการซ้อมดับเพลิงตรงด้านล่างของอาคารเรียนนะคะ
แล้วก็พบศพผู้เสียชีวิตนะคะหนึ่งศพคือในขุมทองหรือน้องเบ้น
เป็นนักเรียนชายชั้นมหกค่ะ
นอกจากนี้ก็มีนักเรียนได้รับบัตรเจ็บสิบรายในจำนวนนี้หกรายถูกนำตัว
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลและโรงพยาบาลกลางนะคะ
อีกสี่รายก็กำลังประเมินอาการอยู่
โรงเรียนประกาศให้นักเรียนทั้งหมดอยู่บนห้องเรียนและอยู่ในความสงบค่ะ
การสอบสวนเบื้องต้นพบว่าทางโรงเรียนได้จัดให้มีการซ้อมดับเพลิงค่ะ
ก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังสาธิตการใช้ถังดับเพลิงฉีดควบคุมเพลิงอยู่
แล้วช่วงเวลานั้นนะคะอยู่มันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ก็มีควันพวยพุ่งออกมาแล้วก็เกิดเสียงระเบิดดังตูมสนั่นค่ะ
นักเรียนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ร่วมสาธิตดับเพลิงนะคะ
แต่ว่าเป็นนักเรียนที่กำลังนั่งชมการสาธิตอยู่ค่ะ
เราไปดูภาพวินาทีที่เกิดเหตุค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคลิปคลิปนี้เนี่ย เราวงกลมสีแดงๆเอาไว้ตรงถังด้านหลัง
ถังนั้นนะคะที่มันเกิดระเบิดขึ้นมันอยู่กลางแดดเห็นไหมคะ
ค่ะแล้วทุกคนก็สายตาก็มองที่น้องที่เขากำลังกำลังฝึกซ้อมอยู่
กำลังอยู่กับเครื่องดับเพลิงอยู่ก็นั่งชมการซ้อมตรงนี้อยู่

กำลังดูอยู่เนี่ยมันระเบิดขึ้นมาแล้วมันก็พุ่งตรงไปยัง
กลุ่มเด็กนักเรียนที่กำลังนั่งดูเพื่อนซ้อมดับเพลิงอยู่ นะคะ ฮะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กำลังสาธิตให้เด็กและครูดูอยู่
แล้วถังตรงนี้มันก็คือเป็นถังที่เขาเตรียมเอาไว้ใช้
สาธิตดับเพลิงครั้งต่อไปเนี่ยมันระเบิดขึ้นมานะคะ
เด็กที่นั่งตรงนั้นก็คือตรงนั้นก็จะเป็นสารพระภูมินะคะ
ก็ถูกแรงของถังดับเพลิงอัดเข้าช่วงหน้าอก
จนร่างกระเด็นไปไกลจากจุดเกิดเหตุ เก้าถึงสิบ เมตรและเสียชีวิตทันทีนะคะ
ตอนนี้พิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปเก็บหลักฐานทั้งหมด
และพบว่าถังดับเพลิงระเบิดจนตัวถังฉีกขาดหนึ่งถัง
ซึ่งเป็นถังที่ถูกเอามาใช้ซ้ำไม่มีระบบวาวเซฟตี้
คาดว่าเอาไปบรรจุแก๊สเพิ่มแล้วก็วางตากแดดเป็นเวลานาน
อุณหภูมิมันเพิ่มสูงขึ้นแรงดันขยายตัวและระเบิด
ก็อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ค่ะตำรวจสนนางเลิ้งเขาก็แยกตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกดับเพลิงเจ็ดคน
ซึ่งสามคนที่เป็นชุดสาธิตเนี่ยก็แยกไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ครูกับนักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมก็สอบปากคำกันอีกส่วนหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนนะคะ
ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็จะมีคนที่ต้องรับผิดชอบ
ก็คือเจ้าหน้าที่สาธิตดับเพลิงสามรายด้วยกัน
ซึ่งอาจจะพิจารณาแจ้งข้อหาประมาท

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เด็กที่อยู่ในเหตุการณ์มีอาการแพนิค
หรือว่าหูอื้อตกใจภาวะหรือเปล่า
เพราะในสถานการณ์นี้ก็มีรายงานด้วยนะคะ
ว่าเด็กผู้ชายที่เขาอยู่ในเหตุการณ์

อีกส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กนักเรียน
รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยค่ะ
เด็กเนี่ยไม่ได้รู้ว่าอุปกรณ์นี้มีปัญหาหรือมีอะไรใช่ไหมคะ ผมคิดว่าไม่

เพราะว่าแม้แต่ผู้สาธิตเองเนี่ย ท่านก็ไม่ทราบนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ในสภาพแบบอย่างไร
อันนี้ต้องส่งให้ทางพอถอที่มาเก็บเนี่ยท่านเก็บไปหมด
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกับทางสถานพยาบาลที่มาตรฐาน
เราจะมีของกระทรวงอุตสาหกรรมที่เขาดูในมาตรฐานในการเครื่องการอุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ย
ว่าอุปกรณ์นี้มันอยู่ในมาตรฐานไหม
น้องที่เสียเนี่ยไม่ได้ทดลองเป็นน้องที่นั่งนั่งชมอยู่ นะน้องที่นั่งชมอยู่
ส่วนที่พูดที่น้องที่สาธิตเนี่ยก็สาธิตอยู่ด้านหน้า
ถังที่ถังที่ระเบิดอยู่ด้านหลังของคนสาธิตมันอยู่กลางแดด
แล้วในข้อสันนิษฐานก็คือว่าพอความร้อนมันขึ้นจากจากอุณหภูมิอากาศ
ถังระเบิดถังระเบิดแล้วปลิวปลิวไปที่ถึงน้องณเข้าบริเวณหน้าอก
ขณะที่ผู้ปกครองของน้องเบ้นที่เสียชีวิต
บอกว่าทันทีที่รู้ข่าวว่าโรงเรียนมีระเบิดก็รีบมา
ตอนแรกไม่คิดว่าน้องจะเสียชีวิตนะคะ
กระทั่งทราบจากครูก็ยอมรับว่าตกใจมากค่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้าน้องเบ้นก็แต่งชุดนักเรียนออกจากบ้านมาตามปกติ
แล้วครอบครัวก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าโรงเรียนมีกิจกรรมซ้อมดับเพลิง
จนมาทำให้น้องเสียชีวิตอย่างน่าสะเทือนใจในวันนี้ค่ะ

ถึงเวลาเรียนถึงเวลาเข้าบ้านถึงเวลา
พ่อเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยทางโรงเรียนได้ชี้แจงเบื้องต้นกับ
อันนั้นอันนั้นผมไม่ได้เข้าไปทางแม่ทั้งแม่กับทางพ่อเขา

ครับผมเขาคุยกันผมก็ไม่รู้

ว่ามันเกิดจากอะไรผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเกิดเพราะมันน้อยอะน้อยมากอะ

นี่ก็เป็น ช่วงเวลาที่
คุณผู้ชมสังเกตดูเห็นไหมคะมันจะมีเหมือนจะ
มันจะมีควันพวยพุ่งออกมาเป็นสีขาวเนี่ยค่ะแล้วก็ปัจจุบันทันด่วนมากจริงค่ะ
พุ่งเข้าไปอัดไปที่เด็กกลุ่มนั้น
ทั้งกลุ่มที่กำลังนั่งดูเพื่อนสาธิตอยู่นะคะ
แรงระเบิดเนี่ยทำให้กระเด็นไปนะคะ แปดถึงเก้า เมตรนะอัดแรงมากจริงๆ
แล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิตหนึ่งนะคะบาดเจ็บอีกสิบนะคะ ครับ

คุณผู้ชมครับหลังเกิดเหตุท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งทบทวนนะครับ
มาตรการความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการเยียวยาด้วย
นี่เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ปกครองก็ทยอยมารับบุตรหลานกลับบ้าน
หลังจากโรงเรียนแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็ควบคุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับจนปลอดภัยแล้ว
นะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านเปิดเผยหลังจากรับฟังรายงานเหตุการณ์จากท่านผู้อำนวยการว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างช่วงปลายของการสาธิตการดับเพลิงครั้งที่สาม
สำหรับถังที่ระเบิดไม่ใช่ถังก๊าซนะครับแต่เป็นถังดับเพลิงขนาดสิบปอนด์
นำไปเติมน้ำยาที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
และถังดังกล่าวใช้สาธิตการสาธิตส่วนสารที่อยู่ในถังเนี่ยนะครับเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งเป็นสารที่มีความเย็นจัดและไม่ฟุ้งกระจายส่วนสาเหตุของการระเบิดอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
อย่างไรก็ตามได้สั่งให้เยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บรวมถึงนักเรียน
เนื่องจากอยู่ในสภาพเสียขวัญ และก็ให้ทบทวนมาตรการความปลอดภัยใหม่ทั้งหมด
ตั้งแต่อุปกรณ์ไปจนถึงเจ้าหน้าที่นะครับท่านยอมรับว่าแม้จะเป็นวัวหายล้อมคอกก็ต้องทำครับ ตัวที่เกิดระเบิดเนี่ยเป็นถังที่วางอยู่นะวางอยู่ตรงบริเวณ
จะมีแรงดันเพิ่มขึ้นได้ไหมซึ่งอาจจะมาจากการตากแดด
หรือเปล่า อันนี้คงต้องไปไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็
อย่างที่เรียนว่าถังเนี่ยเขาไปเติมกับบริษัทเอกชน ซึ่งตอนที่
แจงเขาก็บอกเขาเติมไม่ได้เต็มความจุนะอาจจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำมันก็คง
กระบวนการนะจริงแล้วก็พูดไปก็เหมือนวัวหายล้อมคอกนะแต่ก็ต้องทำแหละใน

นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ
ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์นะครับโดยได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อีกทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับก็แสดงความเป็นห่วงแล้วก็เร่งรัดให้ดูแลเยียวยาผู้ปกครองด้วย
สำหรับการซ้อมการสาธิตป้องกันหักอัคคีภัยนะครับกระทำโดยเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
และถือเป็นการซ้อมในรอบ หก ปีของโรงเรียนราชวินิตมัธยม
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดและไม่อยากให้เกิดขึ้น
ส่วนการเยียวยานะครับยอมรับว่าขณะนี้นักเรียนภาวะตกใจ
กระทรวงได้ประสานกรมสุขภาพจิตนะครับให้เข้ามาดูแลเยียวยานักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์
ส่วนน้องที่เสียชีวิตนะครับโรงเรียนมีประกันภัยนะครับและมีกองทุนที่จะมาช่วยดูแล
ขณะนี้เนี่ยเราก็ยอมรับว่าน้องก็มี ตกใจนะคะ อาการ
กระทรวงเองเนี่ยก็ได้ประสานกับกรมสุขภาพจิตแล้วก็ประสานกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นั้นก็อยู่ในสถานการณ์ที่ตกใจ
กลุ่มน้องที่ขณะนี้ก็มีบาดเจ็บอยู่หกราย
แล้วทางขณะนี้เนี่ยในส่วนของผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยทางโรงเรียนนะคะก็ได้ทางกระทรวงเองแล้วก็โรงเรียนเนี่ย
เราก็ไม่มีทั้งประกันด้วยแล้วก็มีทั้งระเบียบต่างในการ
แล้วก็มีกองทุนนะคะที่จะมาช่วยดูแลน้องๆให้กับผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ
นาย อรรถ พลสังควาสีนะครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการขณะ นี้เนี่ย
นะครับก็มอบหมายให้สำนักอำนวยการสปสทนะครับ
ก็เตรียมจัดหาเงินเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
เบื้องต้นให้ผู้เสียชีวิตนะครับสองหมื่นบาท
คนที่ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ผู้ได้รับ บาดเจ็บ ห้าหมื่น บาทนะครับ